ปลาลงไปช่วยลุงหวนแล้วคุณผู้ชมฮะ

เพราะว่าลุงหวนแกกลางคืนก็ไม่นอนนะ

ข้าวปลาก็ไม่กินบอกว่ามีคนเอามาให้กินแล้ว
มื้อสุดท้ายที่กินรู้สึกจะเป็นปลายเดือนเมษา

ลุงเอามาให้กินอะไรเนี่ยปูปูอะไรนะ
พอคนในบ้าน เรียกร้องไปหมอปลามาช่วยหน่อยเถอะ ค่ะ ค่ะ
หมอปลาไปจริงแล้วอาการออกไหมลองไปดูครับ
จ๋าพี่ก็ลงมา เป็นไงหมอปลา
ขณะหันหลังให้แต่อยู่ใกล้เขา

แย่ เราจะช่วยเขาได้
ช่วยได้ แต่ว่า ช่วยแค่ไม่ให้เขาทรมาน
เขาต้องตาย เขาต้องตาย

บอกไปอย่างนั้นฮะโอ้โหลูกสาวปาดน้ำตาเลย

อ๋อก็หมอปลาบอกว่าเขาต้องตายอะ
ช่วยได้แค่ช่วยไม่ให้ทรมานแค่นั้นเองครับ

พอบอกลูกสาวปุ๊บหมอปลาเริ่มทำพิธีเลย

แต่หมอปลาก็บอกตรงนะบอกตามความจริงเลย
หมอปลาไปดูสภาพลุงหวนแล้วที่นอนนอนป่วยติดเตียงเนี่ย
อาการเป็นแบบนี้หาวน้ำหูน้ำตาไหล
เขาบอกเป็นอาการของการสัมผัสถึงวิญญาณสัมภเวสีหรือว่าสิ่งลี้ลับครับ

ฟังข่าวนี้ไปคุณผู้ชมก็ใช้วิจารณญาณไปด้วยนะ
สุดท้ายแล้วลูกสาวตัดสินใจบอกหมอปลา
ทำพิธีปลดปล่อยวิญญาณให้กับลุงหวนเลย
หมอปลาก็ให้ลูกสาวไปกระซิบนี่ฮะ
จังหวะนี้ อโหสิกรรมและบอกลาเป็นครั้งสุดท้าย

มาจังเลย มามาต้องกันเลิกเป็นนะน้องสาวพี่ตลอด อื้อฮือ อืม
ทำใจลำบากครับเจอแบบ นี้ฮะ ค่ะ
พอหลังจากให้ญาติญาติได้ร่ำลาลุงหวนเป็นครั้งสุดท้าย

เอาสายสินไปพันรอบศีรษะลุงหวนครับ

แล้วหมอปลาก็เริ่มสวดปล่อยวิญญาณครับ

หมอปลาบอกบ้านลุงหวนอยู่แถวทางสามแพร่ง
ก็เลยมีดวงวิญญาณวนเวียนเข้ามาในบ้านเยอะ

มีดวงวิญญาณที่อยู่ในตัวลุงหวนนี่แหละเป็นคนบอก

ส่วนที่กลางคืนไม่หลับไม่นอนเนี่ยที่ลุงไม่หลับไม่นอนเนี่ย
เพราะมีดวงวิญญาณมาอยู่กับลุงหวนตลอดเลย
แล้วลุงหวนก็จะเห็นวิญญาณพวกนี้ในช่วงกลางคืน

หมอปลาบอกอีกว่า
การทำพิธีครั้งนี้ลุงจะไม่ได้กลับมาเหมือนเดิม
และ สิบ วันครับ
ไม่เกินนั้นลุงหวนจะจากไปอย่างสงบครับ